เชื่อเรื่องคนตายแล้วฟื้นไหมเชื่อไหม

แต่เหตุการณ์มันเคยเกิดขึ้นจริงนะคะ
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อตุลาคมปีที่แล้ว
คุณตาวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีชาวบ้านเรียกว่าตาแต๋
แต๋เนี่ยแกไม่หายใจคือลักษณะคือตายแล้วฟื้นนะคะ
สักประมาณสามสี่วันสุดท้ายแกกลับมาฟื้น
ร่างกายแข็งแรงปกติล่าสุดไอ้ลักษณะแบบเดิมเป็นอีกแล้ว
วันจันทร์ที่ผ่านมาญาติญาติพาไปที่โรงพยาบาล
มีอาการซุดหลังจากนั้นแกตายไปแล้ว
แล้วแกก็ฟื้นขึ้นมาอีกเหมือนตุลาปีที่แล้วเลย
แล้วสุดท้ายแกตายจริงค่ะแกตายจริงนะคะ
นี่คือสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพตาแต๋
ชาวบ้านเรียกว่าตาแต๋โกงความตายเขาตั้งฉายาแบบนี้นะคะ
ชื่อจริงก็คือนายประเกียบขุนแก้ววัยเจ็ดสิบเจ็ดปีค่ะ
ศพเนี่ยถูกจัดขึ้นที่วัดทุ่งเสดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะก็มีญาติพี่น้องมาร่วมพิธีศพกันเยอะค่ะ
ลูกสาวของตาแต๋เล่าบอกว่าหลังจากที่พ่อเนี่ย
หมดสติแล้วก็ไม่หายใจเมื่อตุลาคมปีที่แล้ว
พ่อก็สามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาเองได้
ทางครอบครัวหลังจากนั้นก็พาไปตรวจร่างกาย
ที่สุดแล้วก็พบว่าพ่อป่วยป่วยเป็นโรคหัวใจ
ก็รักษากันมาตลอดแล้วค่ะกระทั่ง สามถึงสี่ วันที่ผ่านมา
คุณพ่อมีลักษณะอาการคืออ่อนเพลียลูกหลานจึงตัดสินใจรีบพาตัว
ส่งที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์จากนั้นพ่อก็มีอาการดีขึ้นนี่
แต๋ชูสองนิ้วตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ
พ่อถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลจนกระทั่งคุณหมอรักษาอาการดีขึ้น
แต่จนแล้วจนรอดกระทั่งบ่ายวันจันทร์ที่ผ่านมา
พ่อมีอาการสุดหนักและเสียชีวิตในช่วงเย็นวันเดียวกัน
ทางครอบครัวจึงนำศพคุณพ่อมาตั้งบำเพ็ญกุศล
คมแต่ก่อนที่พ่อจะเสียชีวิตเรื่องประหลาดมันก็เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลค่ะลูกสาวเล่าต่อคุณผู้ชมตามให้ทันนะคะลูกสาวเล่าต่อบอกว่า
คือก่อนหน้าที่พ่อจะเสียชีวิตจริงจริงเลยนะ
ต้องมีการจองสาราวัดถึงสองรอบเราก็ถามกลับไปว่าทำไมต้องจองสองรอบ
คุณดอกไม้ลูกสาวของตาแต๋บอกว่าเพราะว่าตอนแรก
ที่ไปเฝ้าพ่อที่โรงพยาบาลโทรมาบอกรอบแรก
ช่วงบ่ายของเมื่อวันจันทร์บอกว่าพ่อเสียชีวิตแล้ว
เธอตัดสินใจติดต่อวัดเลยค่ะ
นิมนต์พระหลังจากนั้นอีกสักประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อมา
คนเดิมโทรกลับมาบอกไม่ต้องแล้วพ่อฟื้นแล้ว
บอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะเหมือนครั้งก่อนอีกหรือเปล่า
ก็เลยตัดสินใจยกเลิกการจองสาลายกเลิกการนิมนต์พระ
อีกสักพักหนึ่งญาติคนเดิมโทรกลับมาบอกว่า
พ่อเสียชีวิตแล้วจริงอันนี้จริงแล้ว

สุดท้ายค่ะลูกสาวตัดสินใจต้องกลับไปจองสาลา

คุณพ่อเนี่ยตาแต๋เนี่ยแกเคยบอกลูกหลานบอกว่า
ถ้าเกิดว่าตาตายนะตาแต๋ตายพ่อตายนะ
ขอให้เก็บศพไว้คืนเดียวก็คือให้สวดอภิษฐรรมศพคืนเดียว

แต่ลูกญาติญาติหารือกันค่ะ
สุดท้ายเห็นพ้องต้องกันบอกว่าจะจัดงานสามศพ
จะจัดงานสามวันขออภัยจัดงานสามวันทันใดนั้นเองค่ะ
ไฟฟ้าก็ดับลงทั้งวัดเลย
พอบอกว่าจะจัดงานศพสามวันคือไปขัดคำสั่งของตาแต๋แกไง
ดับลงทั้งวัดเลยนะคะทุกคนตกอกตกใจกระโดดกระโดดกอดคอกันกลมเลยค่ะ
ด้วยความกลัวสุดท้ายตัดสินใจจุดทูปบอกกล่าวตะแต๋
ไฟก็กลับมาติดดังเดิมนะคะ
เหตุการณ์นี้สร้างความประหลาดใจให้กับคนที่อยู่ในงานศพเป็นอย่างมาก
นอกจากนี้ค่ะลูกสาวบอกด้วยนะคะว่าพ่อเนี่ย
ยังบอกลูกหลานไว้ก่อนตายอีกว่าอย่าเสียใจในวันเผาศพ
ไม่อยากให้เปิดเพลงธรณีกันแสง
ดีดีดีดี ไม่อยากให้เปิดไม่อยากให้เปิด มันเป็นเพลงเศร้าๆ
แต่อยากให้ลูกหลานเนี่ยนำกลองยาวมาแห่แล้วก็รำฟ้อนรำกันหน้าศพ
ไม่อยากให้เสียใจเป็นเรื่องธรรมดา เกิดแก่เจ็บตาย ใช่ ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวลุงแต๋ด้วยนะคะ